คุณทัศนัยคะเวลาที่มีคลิปมีภาพอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดี
เกี่ยวกับเรื่องในแวดวงผ้าเหลืองเนี่ย
จริงทางสำนักพุทธก็จะต้องเร่งตรวจสอบ
แต่ทีนี้ระหว่างที่กำลังรอให้ทางสำนักพุทธตรวจสอบ

ซึ่งคลิปนี้พอคนแชร์ไปในโลกโซเชียลนะ

ภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นสปีดโบ๊ทค่ะ
มองไกลก็ดูปกติดีแต่พอซูมเข้าไปใกล้

เนื่องจากว่ามีพระมีเนรอยู่ในสปีดโบ๊ทแบบนี้

พร้อมกับระบุข้อความเขียนสั้น

คุณทัศนัยเห็นทั้งพระทั้งเนรนะน่าจะเกือบสามสิบรูป
นั่งอยู่บนสปีดโบสต์แล้วก็อัดแน่นอยู่ในเรือนี่แหละค่ะ
ยังมีพระที่นอกจากภาพนี้นะ
เป็นพระที่ดำน้ำแบบสน็อกเกอร์ลิ่งอะเนี่ย

แล้วก็ยังใส่จีวอนอยู่เลยคุณทัศนัยดูสิ
ดูปากการังกันสนุกสนานยังไม่พอนี่อะไร
ปูม้านึ่งค่ะ ไม่รู้

ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ฉันเช้าฉันเพลหรือยังไงนะ
แต่พอคลิปแชร์ไปเนี่ยชาวเน็ตมาคอมเมนต์เพียบ

นี่ขนาดตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย
ยังพิมพ์ข้อความมารัวเลยในคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ใน ยูทูบเนี่ยนะคะ
ซึ่งนี่ในคอมเมนต์ที่ฉันเข้าไปอ่านดูนะ
บางคนก็บอกว่าส่วนใหญ่คนนับถือพุทธก็ควรจะรู้ใช่ไหม
ว่าอะไรสมควรอะไรไม่สมควร
แล้วนี่บวชเพื่ออะไรเป็นพระเพื่ออะไร
สมัยนี้ลืมไปหมดแล้วเหรอสนแต่บุญบาป
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบุญบาปคืออะไร

โอ้บางคนก็บอกว่าแบบนี้คืออาบัติจบนะ
คอมเมนต์ก็บอกว่าแบบนี้ไม่ผิด
เอ๊ะเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขามาตอบนะ
ว่าเออว่าสุดท้ายเนี่ย

จะผิดจะถูกไม่ต้องชี้นำด้วยแคปชั่นหรอก

คนเสพสื่อเขาโตแล้วตัดสินเองได้

เออแต่เอาง่ายคือมันก็มีข้อที่ระบุอยู่ใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดว่าทำผิดแบบนี้ถือว่าอาบัติ
แล้วก็จะต้องปลงอาบัติกับเจ้าอาวาส
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้ต้องรอก่อน

แล้วถ้าเกิดคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้ได้ทราบกันอีกที
คือถ้าพระนุ่งจีวรลงน้ำไปช่วยขุดลอกคูครอง
เก็บผักตบไปช่วยชาวบ้านอันนี้มันไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดลงเล่นน้ำลักษณะว่าเจตนาว่าจะไปเที่ยว

อย่างนี้มันก็อาบัติในส่วนของพระสงฆ์อยู่แล้วล่ะ
ใช่ แต่ต้องรอให้เขาตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงถูกไหมนะครับนะฮะ ค่ะ